คนในเอเชียอาคเนมาจากสังคมที่เคยอยู่ตามเกาะแก่งในทะเล
หรือในลุ่มน้ำลำคลองมีบ้านเรือนยกพื้นสูงบนเสา
และมีความกลมกลืนกับธรรมชาติเป็นสถาปัตยกรรมบนน้ำ
หรือสถาปัตยกรรมสะเทินน้ำสะเทินบก
จากปรากฏการณ์ดังกล่าวมีหลักฐานอ้างอิงจากการค้นคว้าของชาวฝรั่งเศส
เกี่ยวกับนครธมในกัมพูชาที่ได้ชี้ให้เห็นว่า
อันที่จริงมีภาพสลักสิ่งก่อสร้างด้วยไม้ยกพื้นปรากฏแทรกอยู่ในรูปสลักนูนต่ำด้วย
ซึ่งประสาทหินเหล่านี้คงรายล้อมด้วยบ้านไม้ยกพื้นตามถนนกลางเมือง
และรอบตระพังเก็บน้ำมาก่อน
เป็นภาพความสมบูรณ์ของนครธมก่อนที่จะเป็นเมืองร้าง
และการปรับตัวเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมร่วมกันของผู้คนในเอเชียอาคเนย์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน